กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
หลังจากที่ได้คุยกับเฮียเม้งหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านแปะเตียง
ถึงเรื่องราวความพิเศษของร้านแปะเตียง
ก็ถึงเวลาที่เราจะมาไขความลับกันถึงหน้าเตา
มาล้วงลึกเพื่อหาเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวจานนี้
พร้อมแล้วก็หยิบกระบวยแล้วสืบสาวราวเส้นกันต่อรัว

มันเป็นน้ำซุปกระดูกหมูที่เราต้มเคี่ยวทั้งวัน
ใช้กระดูกส่วนไหนครับ กระดูกพวกขาตั้งแล้วก็สันหลัง
แล้วกระดูกอยู่ในนี้ไหมมีไหมข้างใน ไม่มีครับกระดูกเราไม่ครับไม่ใส่
กระดูกเราต้องทิ้งไว้ในในข้างหลัง อ๋อคือแยกกระดูกมาเลย
น้ำออกมาใช่แล้วไม่ต้องมีไม่มีโดนกระดูก ไม่มีกระดูก
แต่ผมเห็นมีอันนี้คืออ่าสมุนไพรคือขิงกับขา

เวลาลวกนานไหม ไม่นานครับเพราะว่าเราลวกให้มันพอดี

พร้อมชิมแล้วนะครับบะหมี่ในตำนานนะครับวิธีการทานแบบดั้งเดิมทำยังไง
ก็คือปรุงตามใจชอบของพี่เลย

ปรุงแล้วก็จะได้ รสเผ็ดหอมเผ็ดนะออกมา
มันจะเข้ากับตัวหมี่พอดี ทำให้ อ๋อนี่คือแบบ

อันนี้สูตรของมันคือทำให้หมี่มันหอมขึ้น

จิ๊กโฉมันก็ช่วยชูให้กลิ่นของบะหมี่มันหอมมากขึ้น

แล้วก็จากความเหนียวมันก็กลายเป็นความนุ่ม

ครับ ก็ปรุงทั่วไปแล้วแต่เฮียชอบ อันนี้ต้องปรุงยังไงเฮีย
หรือไม่ปรุงก็ได้ทานแบบเค็มร้อนอย่างนี้ได้
แล้วจะมีกลิ่นหอมของขิงกับขาที่เรามี
เดี๋ยวลองชิมสิ มีรสชาติ เออมันจะมีเหมือน เหมือนกับยาสมุนไพร

อันนี้คือเมนูที่แนะนำให้ทานเลย ใช่ครับ

พี่น้องของพ่อแล้วก็เพื่อนของพ่อ
นั่นเนี่ยเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อนเนี่ย
ไอ้การที่เราจะอยู่ยั่งยืนถึงเจ็ดสิบปีได้เนี่ย

ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่กันอย่างเงี้ย อืม

อยู่ช่วยกันสลับไปสลับเปลี่ยนกัน

ทำอย่างไรให้ร้านมันสามารถเติบโตไปได้

เข้ามาทางด้านเจริญกรุงก็คือเดินเข้ามาได้คือป้ายมีบอกเจริญกรุงสิบสอง
แต่ถ้ามาทางสี่แยกราชวงศ์คือซอยบำรุงรัฐ

เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ถึงห้าโมง ถึง

มีเราหยุดแค่ ปีใหม่

แล้วก็มีลูกน้องทำบุญอีกช่วงหนึ่งของเดือนมิถุนา
มิถุนาก็ปีนึงจะอยู่ประมาณสี่ครั้งสี่ครั้งนะฮะ

จากก๋วยเตี๋ยวปลาที่เปิดมานานร่วม เจ็ดสิบ ปีในซอยเจริญกรุง สิบสอง ขอพาแฟนๆรายการเปลี่ยน feel มาเป็นเมนูเส้นสไตล์ฝรั่งกันบ้าง
ซึ่งแน่นอนว่าร้านเส้นร้านต่อไปก็ยังคงอยู่บนถนนเจริญกรุงแต่จะเป็นซอยไหนตามคุณน็อตไปสืบสาวเรื่องราวกันเลยดีกว่าค่ะ
จากซอยเจริญกรุง สิบสอง นะครับ เราขยับกันมาอีกนิดนะครับ มาที่ซอยเจริญกรุง ยี่สิบหก นะครับ ร้านนี้เป็นการรวมตัวของเชฟรุ่นใหม่นะครั
เปิดร้านที่มีชื่อว่า eighty twenty เจ้าเลข แปดสิบ กับเลข สองสิบ มีความเกี่ยวข้องกับร้านนี้อย่างไร เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ พี่โจ้นะครับ ผม หนึ่ง ในหุ้นส่วนของร้าน eighty twenty นะครับ ผมก่อนอื่น สวัสดีครับ ผมครับผมใช่ครับใช่ ใช่ครับ
พูดถึงคอนเซ็ปต์ร้านกันดีกว่า eighty twenty มีที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
คือจริงๆแล้วไอ้คำว่า eighty twenty หรือว่าเลขนี้จะมีความหมายหลายอย่างมากนะครับ ครับ

ในเชิงเศรษฐศาสตร์ แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องร่างกายการการดูแลร่างกายด้วยซ้ำ
แต่ว่าสำหรับเราที่ร้านเราคือเราจะเน้น วัตถุดิบไทยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

แล้วก็อะไรที่เราหาไม่ได้ที่เมืองไทยพวก ฟัวกรา Canadian lobster อยู่ใน

เราเราไม่เรียกว่าฟิวชั่นดีกว่า เพราะว่าเราเราเราเรามองวัตถุดิบนะครับ
ถ้าแบบเช่นวัตถุดิบไทยอย่างเงี้ยเราจะตีแตกว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง
เรียนรู้มาที่เรา train มาทำอาหารมาเมื่อคือประสบการณ์ที่เราถอดมา

ที่แคนาดาครับ ครับผมไปเรียนมาแล้วก็ไปทำงานด้วย ที่แคนาดา
เรียนด้านอาหารเนี่ยนะ เรียนเป็นเชฟเลยว่างั้นเถอะ เรียนอาหารใช่ครับผม
ครับครับก็อยู่ที่นู่นประมาณสิบสองปี สิบสองปี
ก็เลยกลับมาก็เลยอยากจะเปิดอะไรที่นี่ ทั้งหมดมีหุ้นส่วนกี่คนเนี่ย
ตอนนี้เรามีหกครับหกท่าน ครับ หุ้นส่วนหกคนด้วยกัน แบ่งเป็นคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่างชาติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยป่ะ ใช่เลยเหรอ แปลว่าสี่คนคนไทย ใช่ด้วยครับ ใช่ด้วยครับ ก็สี่คน
เป็นคนไทยครับ คนต่างชาติอ่ามีญี่ปุ่นคนหนึ่งครับเป็นอ่าเป็น pastry chef เชฟคนญี่ปุ่น อ่าชื่อซากิ แล้วก็อีกคนก็เป็นเชฟแอนดรูมาจากแคนาดา เชฟจริงๆมี สี่ คน ครับ แล้วก็อ่าแล้วก็ สองคนเป็นดูดูแลพี่จอนดู อีกสองคนเป็นคนต่างชาติคนประเทศอะไรครับ อ่าฮะ ครับ คือทั้งหกคนเป็นเชฟหมดเลย เชฟสี่คน อีกสองคน

สุดท้ายกลับมารวมตัวกันมาเปิดร้านที่เมืองไทย

ผมก็เดินมาหาถือโอกาสเดินเล่นๆดู
แต่คือไอการที่ผมไปอยู่ต่างประเทศประมาณ สิบสอง ปี
แล้วก็กลับมาอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะในกรุงเทพ

ทุกอย่างที่ผมจำได้มันยังสตาร์ฟอยู่
ก็เลยทำผมว่า สิบ ปีก่อนที่ผมจำความได้ก็คือ

แต่แถวเจริญกรุงเนี่ยยังความคงเดิมไว้อยู่เยอะมาก ใช่ครับ

ที่ ยี่สิบ เมนูแนะนำสำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้เป็นเมนูอะไรครับ อ่าวันนี้เส้นเมนูจะเป็นอ่าเส้นพาปาเดลครับ
Pappardelle คือจะเป็นเส้นที่หนาหน่อย
ซอสของเราวันนี้ก็จะเป็นซอสสมุนไพรพิเร

คิ้วผูกโบกันซะแล้วแต่ขอบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้
หน้าตาน่ากินน่ากินสุดๆส่วนถ้าอยากรู้ว่าหน้าตาจะน่ากิน
ขนาดไหนแล้วเส้นพาพาเดเล่จะหน้าตาเป็นยังไง
ใส่ในเมนูนี้กันบ้างต้องอดใจรอสักครู่
ช่วงหน้ามาพบกับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อค่ะ